เคลื่อนไหวการเมืองก็ยังเข้มข้นต่อเนื่องครับ

เป็นระดับแก่นำนปชเต้นนัทธวุฒิสายเกลือ

อาทิตย์และเวลาไหนสิบสี่นาฬิกา
นัดที่ไหนยังไม่บอกแต่ก็น่าจะดูออกนะ
เป็นภาพของอนุสาวรีประชาธิปไตยครับ

สำหรับการชุมนุมสองจุดหลักนะคะ
อนุสาวรีประชาธิปไตยกับแยกดินแดงนะคะ
ดูจุดแรกก่อนอนุสาวรีประชาธิปไตยกลุ่มนี้เนี่ยนำโดยแกนนำ
ก็คือม็อบทะลุฟ้านะคะมาตามนัดค่ะเมื่อวานนี้เห็นไหมคะ
นี่ผ้าดำคลุมผ่านรัฐธรรมนูล
เขาอยากจะสื่อความหมายอะไรรู้ไหมคะ
ความมืดมนต์ของประชาธิปไตย
กลุ่มผู้ชุมนุมใช้คำว่าปลอม
ประชาธิปไตยประชาธิปไตยแบบจอมปลอมในยุคพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
คือแต่ละคนไม่ได้มีสิทธิ์มีเสียงในการใช้ สิทธิเสรีภาพแสดงความคิดเห็น
พอมีการแสดงความคิดเห็นปุ๊บจับกลุ่ม

นี่นะคะอันนี้กลุ่มผู้ชุมนุมเขาพูดออกมานะคะ
อันนี้เป็นกิจกรรมแรกค่ะที่กลุ่มผู้ชุมนุมเขา เขาเริ่มนะคะ
หลังจากนั้นก็มีการแจกสีช็อกให้กลุ่มผู้ชุมนุมที่มารวมตัวกัน
ได้มีการเขียนระบายความรู้สึกระบายความในใจ

ตำรวจควบคุมฝุงชนมาประมาณหนึ่งกองร้อยค่ะ
คือเจ้าหน้าที่ก็พยายามบอกว่าที่มาครั้งนี้
จะมาดูแลความสงบเรียบร้อยความปลอดภัยให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ
แต่คุณผู้ชมเห็นไหมคะเห็นไหมรถเมื่อสักครู่อะ
รถแรงดันน้ำสูงอะค่ะ เออรถจีโน่จู่ๆมา จีโน่นะฮะ
แกนนำเขาก็กลัวว่าจะมาสลายการชุมนุมหรือเปล่า
เขาก็เลยตกใจกันนะคะก็มีการถอยร่นออกมา
แล้วมีตัวแทนของกลุ่มผู้ชุมนุมไปคุยกับตำรวจว่าเฮ้ยคุณมาทำไม
สุดท้ายแล้วได้ความว่าตำรวจบอกว่าอ๋อ
เอามาดูแลความเรียบร้อยให้นะคะนี่เป็นการชุมนุม
ซึ่งกลุ่มผู้ชุมนุมเขายืนยันว่าเป็นการชุมนุมแบบสันติวิธีอหิงสา
ไม่ต้องการความรุนแรงใดทั้งสิ้น
กิจกรรมก็ดำเนินต่อไปเรื่อยจนกระทั่งช่วงค่ำสักประมาณหนึ่งทุ่ม

หุ่นฟางเป็นรูปหน้าสสสวพรรคร่วมรัฐบาลนะคะแล้วมีการปราศัยตลอด
ตีเรื่องของการทำงานที่ผิดพลาดนะคะแล้วนี่เผาหุ่นฟางค่ะ
แล้วตัวหุ่นฟางเนี่ยก็จะมีหน้าของคณะรัฐมนตรี

แล้ว พอคุณฟังแบบนี้
พอคุณฟังแบบนี้ค่ะประยุทธ์ออกไป
หุ่นฟางถูกเรียงเป็นตัวอักษรนะคะ
จุดแรกคุณผู้ชมไม่มีความรุนแรงใดทั้งสิ้น

ทีนี้ไฮไลท์มาอยู่ที่แยกสามเหลี่ยมดินแดง

ความรุนแรงเกิดขึ้นรายวันนะคะ
ค่ะเห็นไหมคะแท่งบารีเออร์ไกลตรงนู้น

หนึ่งลูกนะคะนี่จากไหน

ว่างลักษณะเป็นระเบิดปิงปองไหมคะ
แล้วก็พลุต่างใส่ไปด้านหน้าของแท่งบารีเออร์
แท่งบารีเออร์เขาขวางถนนวิภาวดีรังสิต
เพื่อที่จะสกัดกั้นไม่ให้กลุ่มผู้ชุมนุมเดินทาง

ใช่ค่ะเจ้าหน้าที่ก็กระจัดกระจายกันนะคะ
ก็มีทั้งบนทางด่วนแล้วก็ด้านหลังตู้คอนเทนเนอร์
เพื่อสกัดกั้นไม่ให้กลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มนี้เนี่ย
ซึ่งตำรวจคาดว่าน่าจะเป็นคนละกลุ่ม
กับอนุสวรีประชาธิปไตยก็คือกลุ่มม็อบทะลุฟ้านะคะ
เพื่อสกัดกั้นไม่ให้กลุ่มนี้เดินทางไปที่บ้านนายกรัฐมนตรี

รหนึ่ง ทมรอนะคะ
นี่ความรุนแรงเกิดขึ้นเป็นระยะระยะนะคะ

ลูกแก้วลูกหินพลุประทัดยักษ์ระเบิดไฮไลท์

เพราะกลุ่มผู้ชุมนุมเขาก็มีแก๊สน้ำตานะคะ
มีแก๊สน้ำตาปลาใส่ระเบิดปลาใส่ตำรวจเช่นเดียวกัน

ส่วนตำรวจมีอะไรก็มีแก๊สน้ำตาแล้วก็กระสุนยางนะคะ
หลังจากนั้นคุณผู้ชมเหตุการณ์ก็ดำเนินต่อไปเรื่อย
แต่ว่าเมื่อวานคือไม่ได้มีความรุนแรงเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา

ก็ทุกคนก็แยกย้ายกันกลับนะคะ
ขณะที่เพจทะลุฟ้าค่ะ
เปิดโปรงธรราชให้ต่างชาติรับรู้
มีการนัดตั้งขบวนกันที่อนุสวรีชัยสมรภูมิเวลา สิบโมงเช้า

อันนี้ไปให้นอกโลกได้รับรู้เลยนะคะ

จะยื่นหนังสือที่สถานทูตต่าง
โมงไปยื่นที่สถานทูตสวิสเตอร์แลนด์นะคะ
บ่ายโมงไปสถานทูตสหรัฐอเมริกา
หลังจากนั้นบ่ายสามไปที่สถานทูตจีน
เรียกว่าให้พี่ใหญ่ของโลกทั้งจีนและสหรัฐ
ได้รับรู้ว่าตอนนี้ในไทยเกิดอะไรขึ้น
ครับ ฟ้องโลกนะฟ้องโลก
แต่ว่ากลุ่มที่ดินแดงเนี่ยนะครับเขาประกาศแล้วนะครับว่า
เขาชื่อว่ากลุ่มอิสระนะฮะ
ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอันนี้รับคำยืนยันจากเขาเองเลยเมื่อวานนี้
บอกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับกลุ่มทะลุฟ้า
คืออาจจะไปทำกิจกรรมร่วมกัน
แต่การมาที่นี่พวกเขาจะมาเองมาทุกวัน
อ้างตัวว่าเป็นกลุ่มอิสระประกาศนัดรวมตัวผ่านทวิตเตอร์